หน่วยซิลคือหน่วยสำคัญนะครับในการที่จะนำทีมหมูป่ากลับบ้านสามารถค้นหาแล้วก็พาออกจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ
วันนี้หน่วยซิลทั้งหมดก็เดินทางกลับถึงบ้านที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วเช่นกันนะครับ
ทำกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นและยิ่งใหญ่
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ ทันทีที่เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ กองทัพอากาศ และเครื่องบินแอมแบ
ของกองทัพเรือเดินทางมาถึงกองการบินทหารเรือ เสียงปรบมือดังกึกก้อง ต้อนรับเหล่าวีรบุรุษ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ชีวิต ทั้งหน่วยซีล แพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำ กรมแพทย์ทหารเรือ กรมสรรพวุธทหารเรือ และกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจกู้ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าในวัน
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนำพวงมาลัยมาคล้องต้อนรับเจ้าหน้าที่ซิล
และกำลังพลทุกนาย พร้อมกล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ
ต้องเสี่ยงกับชีวิตแต่ทุกคนไม่ย่อท้อ
จนภารกิจสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับทุกท่านในวันนี้
และขอขอบคุณในความเสียสละความอุตสาหะพยายาม
และความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจ ของกำลังพลทุกนาย
ที่แม้จะมีอุปสรรคที่ยากลำบาก เสี่ยงภัยจากอันตรายต่างๆ
แต่พวกท่านก็มิได้ย่อท้อและยังคงยึดมั่น
ในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จผล ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
ของการเป็นทหารของชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง
ด้านพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
กองเรือยุทธการกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
ที่ปฏิบัติภารกิจนี้ด้วยหัวใจทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้
ก่อนนำเจ้าหน้าที่หน่วยซิลเปล่งเสียงหูย่าอย่างพร้อมเพลียงกัน
ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของญาติพี่น้องหน่วยซิลและประชาชน

ผมมีความภูมิใจใน
เราทุกคนนะครับเราขอให้พวกเราแสดงพลังว่าเราได้

ขณะที่นาวาเอกอนันต์สุราวัลผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
โดยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหัวหน้าทีมซิล
ในปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าเผยความในใจว่า
ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคความยากลำบาก
ต้องต่อสู้กับธรรมชาติความมืดมิดโดยไม่รู้วันรู้คืน
ทุกนาทีในถ้ำเต็มไปด้วยความเสี่ยง
แต่ซิลทุกนายก็พร้อมเผชิญเต็มใจอดทนต่อสู้
และเสียสละอย่างแท้จริง
กำลังพลของเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานลักษณะนี้มาก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานวันต่อวันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ไปวันต่อวัน

ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่
การปฏิบัติที่ มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา

ในทีมงานของหน่วยซิลทั้งหมดที่ทำงานร่วมกันอยู่แนวหน้า นะครับ
ทุกคนแม้จะรู้ว่า
งานที่ออกไปทำมีความเสี่ยง
ที่อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาอีก

จะส่งลูกทีมออกไป
ทุกคนเต็มใจที่จะออกไปปฏิบัติงานโดยไม่มีการเกี่ยงงอน
นะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจกับทีมงานนะครับ
ด้านครอบครัวของเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
นำดอกกุหลาบสีแดงมาต้อนรับ
หลังจากไม่ได้เจอลูกชายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
รับว่าเป็นห่วงแต่ได้ให้กำลังใจ
และเชื่อมั่นว่าลูกชายและหน่วยซิล
จะปฏิบัติภารกิจสำเร็จแน่นอน
ช่วย สิบสาม ชีวิตจนทุกคนปลอดภัย

ที่ลูกไปช่วยเหลือเด็กเนอะลูกเขาลูกเราเนอะ
เราก็เออรอดปลอดภัยมาทุกคนก็โอเคแล้ว
โอเคพร้อมกับลูกทุกคนในในกลุ่มที่ทุกคนที่ไปช่วย
เด็กออกจากถ้ำได้แม่ก็ดีใจมากนะคะ
และแน่นอนว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ทุกคนไม่ลืมที่จะเชิดชูและยกย่อง
จ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมวีรบุรุษผู้กล้า
พลีชีพในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ภารกิจของพวกเขาที่ทุ่มเทเพื่อ สิบสาม ชีวิต
บันทึกอยู่ในใจของคนไทยตลอดไป
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน